ปกติเนี่ยเพลงของเขาจะแบบซึม

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยฉีกแนวฉีกกฎ

จังหวะสนุกครั้งแรกในชีวิต

กับเพลงที่มีชื่อว่าบันไดเลื่อน

แต่คราวนี้จะเจอในเพลงบ้างแล้วกันนะคะ

มนุษย์ที่มีทั้งขาขึ้นขาลง
สลับสับเปลี่ยนกันไปมา นั่นน่ะสิแต่มัน ขึ้นลิฟต์แทนได้ไหม
ก็ขึ้นและลงได้เหมือนกันไงซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ขอการัน
ตีว่าเออเพลงนี้โดนอกโดนใจแฟนๆอย่างแน่นอนจ้ะ เปลี่ยนบ้างครับเป็นสีสันครับรู้สึกว่ามันจะเนิบไปแล้ว

งานที่แบบว่ามีจังหวะหน่อยอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราก็สามารถเอาไปประกอบโชว์เราได้

น่าเอามาเขียนเพลงก็เลยเอามา
แต่งใหม่หมดเป็นจินตนาการล้วนๆเอ่อ

เพลงเร็วเพลงแรกในชีวิตของผมนะครับ
ยังไงก็มันเท่มากมันเท่มาก

กัญญารัตน์ปล่อยซิงเกิลล่าสุดอย่างเราไม่รู้จักกันเป็นเพลงช้าๆเอาใจคนอกหักนะคะ อะไรนะเพลงอะไรนะเราไม่รู้จักกันนะคะพร้อมกับมาบอกข่าวดีด้วยเขายังมีข่าวดีเรื่องคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในรอบสิบปีของเธอให้ได้ทราบกันด้วยจ้ะ ขอเสียงแบบลุลาค่ะ
ประชุมเนี่ยเราสรุปเพลงทั้งหมดแล้ว

ตอนนี้เหลือจะซ้อมตื่นเต้นในมุมที่
พอเราฟังคอนเซ็ปต์งานแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครอะ

เหมือนย้อนเวลากลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วด้วยกัน
ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำ
ใช่คือต้องใช้เวลาซ้อมเยอะ

รวบรวมเพลงตั้งแต่สิบปีที่แล้ว

ก็มาทบทวนความทรงจำกันนะคะ เออน่า รักนะ ถือว่าเป็น คอนเสิร์ตเดี่ยวในรอบ สิบ ปีครั้งแรกของลุลาเลย นะ คะ เออ นี่เป็น คอนเสิร์ต เดี่ยวครั้ง แรก ใช่ เสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ คาย ลุลาออกมา ค่ะคายออกมา เขาน่า รักเป็น เอกลักษณ์ของ เขานะ คะ